สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะครับหลายคนวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งท่ามกลางประกาศต่างๆเกี่ยวกับความแปรปรวนสภาพอากาศพายุฤดูร้อนก็กำลังจะมาอีกแล้วอากาศก็ร้อนแรงที่สุดในรอบปีภาพรวมมันหยุดสุดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับเมืองไทยของเราภาพรวมหลักๆแล้วเนี่ยนะครับคงต้องเตรียมรับมือกับอากาศที่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เองมีสองปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือเรื่องของกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจาก
ตรวจสอบนะครับพบว่าพื้นที่สีฟ้าครับคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลงส่วนสีส้มเนี่ยนะครับคืออากาศร้อนขึ้นนะครับ
มีบางจุดบางพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยฝั่งตะวันออกแถวอุบลอากาศจะเย็นลงเล็กน้อย
ส่วนตอนบนเหนืออีสานอาจจะร้อนขึ้น

จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดคือแนวกลางประเทศ

สีแดงเข้มคือบริเวณที่มีอากาศร้อนจัด

ภาพรวมแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เหนือจากการตรวจสอบก็พบว่าอากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว

โอกาสเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่

น่านอุตราดิษฐพิสุนุโลกเพชรชบูรณ์กำแพงเพชรแล้วก็ตากนะครับ
ฝนที่ตกมาก็จะเป็นฝนฟ้าขนอง

เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมานะครับ
สูงสุดก็อาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียตเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนภาคกลางโอกาสเกิดฝนในพื้นที่
จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์แล้วก็ลบบุรีนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดพุ่งมาอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียตครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จุดที่ต้องระวังฝนก็คือในบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีนครนายก
ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือ
ชบุรีประจวบคิริขันแล้วก็ชุมพรทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ
ฝั่งอันดามันจังหวัดที่ต้องระวังฝนคือพังงาภูเก็ตแล้วก็สตูน
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนก็ยังมีนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นถ้าหากร้อนจัดติดต่อกันหลายวัน
ก็อาจจะเกิดฝนตกได้แต่นี่ยังไม่ใช่ฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อน

ครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ